คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเลย
เพราะว่าชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำโขงที่เชียงคาญจังหวัดเลยเนี่ย
ก็พบศพเด็กผู้ชายวัย สี่ถึงหก ขวบ
มาลอยติดโป๊ะที่ริมฝั่งฝั่งแม่น้ำโขงที่ฝั่งไทยนะครับ
แต่ว่าชาวบ้านคาดว่าเป็นเด็กชาวลาว
ที่ลงเล่นน้ำในฝั่งลาวแล้วก็จมหายไป
ท้ายที่สุดศพลอยมาติดที่ฝั่งไทยนะครับ

ได้รับแจ้งพบศพเด็กลอยน้ำมาติดโป๊ะริมแม่น้ำโขง
ของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย

เจ้าหน้าที่จึงประสานไปยังแพทย์โรงพยาบาลเชียงคาน
แล้วก็กู้ภัยร่วมชนะสูตรศพนะครับ
ที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นเด็กชายอายุประมาณ สี่ถึงหก ขวบ
สภาพนอนหงายสวมเสื้อยืดสีดำ
กางเกงขาสั้นลายพรางทหาร

ลอยติดอยู่กับโป๊ะริมน้ำโขง
กู้ภัยช่วยกันนำร่างขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
ไม่พบหลักฐานว่าเป็นใคร
และเสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว สามถึงสี่ วันนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าเมื่อ สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
มีชาวลาวที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำโขง

ได้ประสานมายังเจ้าหน้าที่ฝั่งไทย
ว่ามีเด็กชายอายุประมาณ สี่ถึงหก ขวบ
ลงเล่นน้ำในแม่น้ำโขงแล้วก็จมหายไป
จึงได้ประสานกลับไปยังเจ้าหน้าที่ของสปลาว
เพื่อที่จะตรวจสอบว่าเด็กที่หายไป
คือเด็กชายคนที่กลายเป็นศพแล้วมาติดที่ฝั่งไทยหรือเปล่า
เพื่อตามหาญาติของเด็กชายที่เสียชีวิต
มาดูศพแล้วก็นำกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ